ที่อำเภอกเกาะสมุยนะครับคนร้ายเนี่ยประกบยิงหญิงเจ้าของห้องเช่าเนี่ยเสียชีวิต
ตำรวจสันนิษฐานว่าเบื้องต้นอาจจะมีความขัดแย้งกัน

ซึ่งก็ขัดแย้งกันมายาวนานนับสิบปีแล้วครับ
ตำรวจภูทรบ่อผุดอำเภอกเกาะสมุยจังหวัดสุราธานี
เข้าตรวจสอบสภาพศพนางบุญพัฒน์แทร่ขวยนะครับ
อายุ หกสิบสอง ปี เจ้าของธุรกิจบ้านเช่า
แล้วก็มีอาชีพทำขนมส่งขายด้วย

ขณะนำขนมไปส่งที่ถนนสายปากคลองตลาดสนามบินเกาะสมุย

ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรบ่อผุดระบุว่า
ในเบื้องต้นตำรวจเชื่อว่าคนร้ายที่ก่อเหตุ

จนรู้ว่าผู้เสียชีวิตนั้นต้องนำขนมมาส่งให้

จึงมารอที่จะลงมือในช่วงเช้านะครับ

ก็พบว่าปมความขัดแย้งของตระกูลนี้ก็มาจากเรื่องที่ดินที่เป็นทำเลทอง
ในพื้นที่อำเภอกเกาะสมุยของนายหมีดทองมากมีลูกทั้งหมดเจ็ดคนครับ
นางบุญพัฒน์เป็นลูกคนที่สอง ซึ่งเสียชีวิตแล้วนะครับ
จำนวน สี่ คน สาม คนเสียชีวิตจากการถูกยิง
และน่าจะมีส่วนเกี่ยวพันกับเรื่องที่ดินในตระกูล
ส่วนอีกหนึ่งคนเสียชีวิตจากอาการป่วยครับ
นอกจากนี้นายหมีดนั้นซึ่งเป็นเจ้าของมรดก
ก็ถูกคนร้ายยิงเสียชีวิตเช่นเดียวกัน
ส่วนลูกเขยสองคนและหลานชายอีกหนึ่งคนของนายหมีด
ถูกคนร้ายยิงเสียชีวิตเช่นเดียวกันครับ
หากรวมแล้วมีผู้เสียชีวิตจากการถูกยิง
ในส่วนที่คาดว่าน่าจะมีส่วนเกี่ยวข้องกับที่ดินมรดกจำนวนประมาณ เจ็ด คน
ซึ่งนางบุญพัฒน์ที่ถูกยิงเสียชีวิตรายล่าสุด
เป็นผู้รับจัดการมรดกตามที่ผู้เป็นพ่อระบุเอาไว้
แล้วก็มีการแบ่งแยกกันในหมู่พี่น้องนะครับ

สำหรับบรรยากาศในงานศพของนางบุญพัฒน์
ช่วงเย็นที่ผ่านมาก็เป็นไปอย่างเงียบเหงาครับ
ทางญาติของผู้เสียชีวิตไม่เปิดเผยข้อมูลใด
บอกเพียงว่าทางญาติยังไม่ได้สรุปสาเหตุการเสียชีวิต
ล่าสุดพลตำรวจตรีอภิชาติบุญศรีโร
ผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดสุราธานี
เรียกตำรวจชุดคลี่คลายคดีให้เร่งหาข้อมูล
ติดตามตัวคนร้ายที่ก่อเหตุในครั้งนี้อย่างเร่งด่วนครับ
เบื้องต้นยังไม่ปักใจว่าคนร้ายที่ลงมือก่อเหตุ
เป็นมือปืนอาชีพหรือว่าเป็นเครือญาติกันเอง
ส่วนสาเหตุการสังหารตั้งประเด็นสำคัญไว้ที่ความขัดแย้งเรื่องมรดก
ที่มีความขัดแย้งมายาวนานนับสิบปีครับ